เลยเพราะเขามาที่กรุงเทพใช่ไหมไปถามว่าเลิกดีเมื่อไหร่
เขาก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเป็นที่แรกเลยว่า ยี่สิบเก้า เมษายนนี้
นั่นหมายความว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาจะเข้าสู่พิธีมั่นหมายกันแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ทันทีที่แฟนได้ทราบข่าวโอ้โห
เข้ามาแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยนะคะ
เพราะว่านี่ถือว่าเป็นการเปิดใจ
ค่ะเพราะอะไรคราวที่แล้วเนี่ยสัมภาษณ์คนเดียว
คราวนี้ซ้อแอนมาด้วย
ว่าคราวนี้มีการ์ดให้ด้วย

เชิญสิสัมภาษณ์อยู่ที่เดียวก็ต้องไป
มาวันนี้เขามาเล่าพร้อมกันเลยสองคน
เขาบอกว่าความคืบหน้างานมั่นตอนนี้เนี่ยนะ
เตรียมงานไปถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
และทั้งคู่เนี่ยยังยอมรับด้วยนะว่าความรักของคนสองคนน่ะเนาะ
มันลงตัวมันดีไปซะหมดทุกสิ่งทุกอย่าง

ใช่ค่ะและที่สำคัญเนี่ยเขายังบอกอีกด้วยนะว่า
นี่แหละคือคนที่มันใช่จริง
เพราะเรื่องราวความรักของทั้งคู่กว่าจะมีวันนี้

เหมือนว่ามันถูกกำหนดเอาไว้แล้วอะค่ะ

ส่วนเรื่องทายาทหลายคนลุ้นว่ายังไงดีนะคะ

เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็อยากที่จะมีลูกอยู่แล้วค่ะ
เราพร้อมตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ใช่แล้วเราก็ลองดูก่อนว่า
ในช่วงเวลาที่เราทำงานไปด้วยแล้วแล้วพร้อมไปด้วยเนี่ย

ฝันแบบเนี้ยฝันว่ามีน้องนะมีอะไรอย่างนี้

ตอนนี้เหรอประมาณแปดสิบแล้วค่ะ
ใช่เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก
ใช่ก็เอาแบบเรียบง่าย

รวมถึงการกระทำแล้วก็หลายอย่างที่พี่เขาแสดงออกต่อเรา
แล้วก็ให้คนที่รักที่เรารักครอบครัวเราให้เขาได้มั่นใจอะไรอย่างนี้
คุยกันตลอดแล้วก็แบบมันมันเป็นเรื่องที่ที่เป็นไปได้ยากมากในแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยจน
จนมันมีวันนี้เราก็แบบเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจ

ยิ่งดูสัมภาษณ์เขายิ่งสวยขึ้นหล่อขึ้นเยอะมากเป็นกองเลย
คำว่าออร่าออใจ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้รับรองเดี๋ยวเราเก็บภาพความประทับใจมาฝากแฟนๆนะคะ
แต่ต้องบอกว่าเรื่องราวมันไม่จบแค่นี้คุณผู้ชม
อย่างที่พูดกันเยอะมีคนชอบมันก็ต้องมีคนไม่ชอบใช่ไหม
ล่าสุดมีชาวเน็ตมาคอมเมนต์พูดถึงซ้อแอนกับบอสบอยคือพูดในทำนองว่าไม่ได้รักกันจริงๆหรอกคู่นี้เขารักกันเพื่อทำธุรกิจเท่านั้นแหละ
เอ้างานนี้ซ้อแอนไม่ทนค่ะตอบกลับชาวเน็ตบอกเลยว่าถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาติดตาม ไปฟังเสียงซ้อแอนกันหน่อยค่ะ
คือจริงๆอะถ้าสมมติว่าไม่ชอบกันอะก็ไม่ต้องยุ่งก็ได้เออปล่อยผ่านก็ได้เราก็จะพูดอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาแต่ว่าคือพอพอมันเหมือนกับ มันมันมันเยอะเข้าเยอะเข้าแล้วพูดถึงเราบ่อยเข้าอะเราก็มันก็ต้องพูดบ้างซึ่งแอนก็เป็นคนค่อนข้างตรงใช่แล้วก็ชัดเจนซึ่งแอนก็ไม่ได้กลัวเพราะว่ามันเป็นความจริง นะ อืม ค่ะ พอไปคอมเมนต์ในพื้นที่ส่วนตัวของเขาก็ เป็นธรรมดาเขาเห็นเขาก็อาจจะ
ตอบโต้บ้าง อืมนะคะอะ ใช่ ไม่ต้อง แคร์ ยี่สิบเก้าเมษาเจอกันเดี๋ยวบันเทิง ไทยรัฐไปทำข่าว สนใจเนาะบางทีเนาะ ค่ะ เออ ใช่ มอง ผ่านมอง ใช่ค่ะ